ผมละอายข่าวนี้เหลือเกิน
พ่อรับพ่อรับแปดสิบแล้ว
พบรักแต่งงานกับเจ้าสาวอายุหกสิบเจ็ดครับ
จะไม่อายได้ยังไงล่ะ นี่ฮะ นี่เจ้าบ่าวมาแล้ว
นี่คือพ่อรับที่ผมเล่าฮะ
คุณผู้ชมครับทั้งสองท่านพบรักกันที่ไหนรู้ไหม
ชมรมผู้สูงอายุของหมู่บ้าน

ที่นี่คือบ้านถ้ำครกหมู่สองตะบนคูหา
อำเภอสบาย้อยจังหวัดสงขลาครับมีงานแต่ง
สร้างความฮือฮาไปทั่วเลยเพราะว่าความน่ารัก
ของคู่บ่าวสาวฮะทำให้หนุ่มสาว
จะต้องอิจฉากันไปตามตามกันเจ้าบ่าวผมขออนุญาต
เรียกว่าคุณพ่อคุณพ่อรับชัยขวัญท่านอายุ
แปดสิบปีครับตั้งขบวนขันบากมีนางรำมาด้วย
ขบวนกลองยาวมาด้วยมาจากบ้านท่านนะบ้าน
เจ้าบ่าวจะแห่ไปบ้านเจ้าสาวว่างั้นเถอะนะครับ
จะไปสู่ขอคุณแม่วิไล
มุกสิทธิจินดาท่านอายุ
ปี บรรยากาศเป็นไปอย่างสนุก
สนานและชื่นมื้นฮะมีแน่นอนครับงานแต่งนี้ครับ
ต้องมีอันนี้ฮะโอ้โหกว่าจะผ่านไปได้
ประตูเงินประตูทองครับมีญาติพี่น้องแล้วก็สมาชิก
ชมรมผู้สูงอายุแล้วก็ชาวบ้านมาแสดงความยินดี
กันอย่างเนืองแน่นนะครับเจ้าบ่าว
นำสินสอดทองมั่นเป็นเงิน เก้าหมื่นเก้าพันเก้า

นี่โอ้โหเจออีกประตูแล้วนะฮะกว่าจะเข้าไปถึง
นี่ครับแล้วก็มีสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาทด้วย
มีแหวนทองสองสลึงมาสู่ขอครับ
ส่วนบรรยากาศงานเลี้ยงตอนเย็นที่บ้านเจ้าสาวนี่แหละครับ
นี่นะฮะจังหวะสวมแหวนก่อนนะโอ้โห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

หอมหน่อยหอมหน่อยหอมหน่อยมีไหมฮะมีไหมฮะเอาลองดูหน่อยครับ
สร้อยคอทองคำหนักห้าบาท มือจันยังเลย มือสั่นอยู่เลยอะไร จันเยอะเลย เลยกับเจ้าบ่าวโคเข่งจังนะตัว
คือช็อตนี้อาจจะมีแต่ว่าเดี๋ยวออกอากาศมันไม่เหมาะสม

นะฮะแม่แต่เมื่อกี้ไม่มีใครช่วยพ่อเลยนะ
มือสั่น ตื่นเต้นแหละดูออก
ครับผม แต่หน้าเขาไม่เหมือนอายุแปดสิบเลยเนาะ
ดูแข็งแรง ดูท่านแข็งแรง ดูท่านแข็งแรง

เห็นภาพแบบนี้แล้วก็ยิ้มได้เนอะ

ผมว่าคนโสดดูข่าวนี้รู้สึกมีความหวังขึ้นมา